มาอีกแล้วหลอนยาทำร้ายแม่
ทำร้ายแม่ไม่พอออกไปอารวาสเพื่อนบ้าน
แล้วแม่ค้าร้านขายของชำเขาบอกว่า
เป็นคุณคุณกลัวไหมมาซื้อของเสร็จแล้วไม่ไป
จ้องอยู่แบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้
อย่าท้า อย่าท้าเขา กูท้าหมดแหละ เป็นไง เป็นไงอะมึงปากเก่งกูอะ เออ โอเค กูก็จบแค่นั้นเอง เออ กูก็ลงแค่นั้นเอง เออ ทำไมมึง
ไม่ไม่มาขึ้นแต่ใส่กูกูก็จบ นั่นเองเออ เรามาขึ้นใส่กูอีกดิ เออ มึงมาปากเสียงกูถือมีดถือไม้มาใส่กูก็กูก็ขึ้นอะ เออ

หลอดนีออนครับฟาดกับที่นั่งแตกเลย
นางสาวจินดารัฐอายุสามสิบสองปี

ไปร้องเรียนกับนายนรงสะอาดรัฐ

แล้วไม่กลับบ้านยืนจ้องเธออยู่นั่นน่ะ

บางวันมาแบบเช้ากลางวันเย็นเลยนะ
มาซื้อเหล้าดื่มนะครับที่หน้าร้านแล้วพูดคนเดียว
ตอนนี้นะทุกคนในบ้านเครียดและเสียสุขภาพจิตมากครับ
เหมือนทำท่าเหมือนคุยโทรศัพท์ อืมเหมือนคุยกับใครไม่รู้ เอ่ออย่างทุกวันอะเวียนสี่ห้ารอบ มาแวะร้านอะ
มากมากเหมือนสามเวลาหลังอาหารแวะอยู่นั่นแหละ มาบางทีก็ไม่ซื้อของ ขึ้นร้านไปอยู่ตรงแถวเหล้าเอออยู่ไปแถวเหล้าทำเหมือนเหมือนเหมือนอยากเหล้าเลยเนาะแต่เราบอกว่าไม่ขาย ไม่ขายแล้วเพราะรู้แล้วว่าถ้ากินเหล้าแล้วมันจะหลอน
มันทั้งเสียสุขภาพจิตแล้วก็เสียรายได้ไปเยอะ
แล้วก็ทุกคนในบ้านเครียดไปหมด
กินข้าวกินปลาไม่ได้กลัวมันจะมีอะไร
ชาวบ้านก็เห็นนายมณัสวีเนี่ยเดินเข้าบ้านคนอื่นด้วยนะ
ที่หนักไปกว่านั้นเคยเห็นทำร้ายแม่ด้วย
แม่ของเขานั่นแหละนะครับ
แจ้งตำรวจผ่านไปนะครับไม่ถึงชั่วโมงก็ไปปล่อยตัวออกมาแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านประสานไปยังศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
จังหวัดระยองครับแล้วก็อบตหนองบัว
แล้วก็มีนักสังคมสงเคราะห์นะครับไปที่บ้านนายมนัสวี
เขาบอกเจ้าตัวบอกโอ๊ยผมไม่ได้เสพยา
ผมแค่ดื่มน้ำท่อมน้ำกระท่อมนะครับคุณผู้ชมฮะ
แต่เมื่อเค้นถามเค้นถามเขาก็ยอมรับว่าเออเสพยาจริงนั่นแหละ
แล้วก็ไม่เคยทำร้ายแม่นะโอ้ยผมจะทำร้ายได้ไง
แม่นั่นแหละแม่นั่นแหละเป็นผู้ป่วยจิตเวชนั่นเขาว่างั้นนั่น
ไปบอกว่าแม่เป็นผู้ป่วยจิตเวชฟังแม่บ้างนางสาวพยอมแม่บอก
ลูกนั่นแหละนะครับเป็นผู้ป่วยจิตเวชอยากจะพาไปรักษาเพราะอาการเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ถ้าขัดใจเมื่อไหร่จะโดนทำร้ายนะโมโหก็ทำลายข้าวของ
พอรับจ้างได้เงินมานะครับก็เอาไปซื้อเหล้าซื้อยามาเสพ
เคยพาไปรักษาอาการจิตเวชอะไปรักษาแล้วแต่กลับมาไม่กินยาไง
หลังจากเจ้าหน้าที่คุยกับนายมนัสวีนะครับเจ้าตัวก็อะผมไปก็ได้
เข้ารับการรักษาแล้วก็จะไปบำบัดการติดยาเสพติดครับ